การที่สงขลารับเปิดเทอมกันหน่อย

ความจริงไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้เลยนะฮะ

เด็กมสามเปิดเทอมมามีเรื่องกัน
เคลียร์กันไปรอบนึงแต่ฝ่ายหนึ่งยังติดใจ
เช้านี้พกมีดไปโรงเรียนด้วย
เจอหน้าคู่กรณีใช้มีดแทงเขาหน้าห้องเรียนเลยนะฮะ

สพนาม่อมได้รับแจ้งเหตุเนี่ยต้องไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ยังเป็นเด็กยังเป็นเยาวชนกันอยู่
นะน้องเออายุสิบห้าปีอยู่มสามทับหนึ่ง

พกมีดไปด้วยเป็นมีดยาวหกเซนติเมตร
ไปแทงน้องบีนะเด็กชายบีวัยสิบห้าปีอยู่มสามทับสอง
นี่ฮะมีดที่ใช้ก่อเหตุ
โอ้โห เอพกไปด้วย
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทำให้ทราบว่า
เอกับบีเนี่ยเขาเคยมีเรื่องกันก่อน
ถามว่ามีเมื่อไหร่มีเมื่อวานนี้วันเปิดเทอมวันแรก ค่ะ
สาเหตุก็คือมองหน้ากันแล้วไม่พอใจ
นี่ประเดิมวันเปิดเทอมเลยนะคะ นี่ถ้าเกิดมีการสำรวจความคิดเห็นนี่
ไอ้สาเหตุมองหน้ากันแล้วหาเรื่องกันไม่พอใจกันเนี่ย
น่าจะติดอันดับต้นต้น เคลียร์ใจกันไปรอบนึงแล้ว
เมื่อวานนี้คิดว่าจะจบไปแล้วแต่มันไม่จบนะครับเช้าวันนี้
เปิดเรียนวันที่สองเคารพทงชาติเสร็จ
เอกับบีนัดไปเจอกันหน้าห้องเรียนนะ เอเหมือนกับยังคาใจอยู่เลย
พกมีดมาด้วยพอเจอหน้ากันไม่พูดพร่ำทำเพลง
ชักมีดขึ้นมาแล้วเสียบใส่ชายโครงของบีเลยนะฮะ ค่ะ
นี่เลือดทั้งนั้นเลยนะครับหน้าห้องเรียนนะครับบีนี่ซุดลงกับพื้นเลยเพื่อน
เพื่อนกับครูเนี่ยแตกตื่นตกใจ
ต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้
อาการยังสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับพี่ชายของเอนะฮะ
เด็กนักเรียนที่ก่อเหตุบอกว่านิสัยใจคอของน้องชายเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนนะ
เป็นคนพูดน้อยชอบเก็บตัว ไม่คิดว่าจะก่อเหตุแบบนี้เหมือนกัน
คือวันที่มีเรื่องทะเลาะกันเมื่อวานนี้เนี่ยทางเอเนี่ยเขาก็ ยัง มาบอกมาเล่ากันอยู่
ก็ยังเข้าไปเจรจากลายเกลี่ยให้อยู่แต่เหมือนกับพูดคุยกันแล้วไม่ลงตัว
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ในเช้าวันนี้ทางพี่ชายของเอนะฮะคนก่อเหตุ
ได้ฝากขอโทษไปยังผู้ปกครองแล้วก็น้องที่บาดเจ็บด้วยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยยอมรับว่าน้องชายของเขาเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นที่อารมณ์ร้อน
เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งไม่ตั้งสติไม่ควบคุมตัวเอง
จนมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
อารมณ์ร้อน อืม แต่ที่พี่ได้เข้าไปคุยน้องบอกว่าไงมั่ง เขาเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ เห็นว่าเพื่อนเขาทะเลาะกันแล้วเขาไปคุยให้เหมือนแล้วเขาไม่เขาไม่คุย แล้วเขาเขาก็กลัวว่าฝั่งนี้ทำเขาเขาเลยทำก็ขอโทษแหละครับ เพราะเด็กวัยรุ่น ครับ อ่าอ๋อครับ

เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาเลยมีเรื่องกับเขาซะเอง
แล้ววันนี้ก็เลยมาแทงเขาเลยนะครับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจก็ยึดไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ คือยาวนี่ก็โอ้โห ไม่ใช่แค่หกเซนแล้วละมั้งเนี่ย
น่าจะหลายเซนนะครับอาการเจ็บของเด็กนักเรียนที่ถูกแทงนะครับ
อาการยังหนักอาการยังสาหัสนะครับ หมอบอกว่าปอดทะลุ
มีรูที่แทงเข้าไปเนี่ยใกล้คั่วหัวใจด้วย
แล้วแผลที่ถูกแทงเข้าชายโครงเนี่ยมันตัดเส้นเลือดใหญ่
ไปโดนที่ข้อมือขวาด้วยนะครับแล้วก็มีตามลำตัวอีกหลายแผลด้วย
แสดงว่าโดนไปหลายจุดหลายแผล ใช่ฮะ ปอดทะลุด้วยอะ
ตำรวจมาถึงก็ควบคุมตัวนักเรียนที่ก่อเหตุไปนะครับ
ก็ต้องให้สหวิชาชีพมาสอบปากคำด้วยแล้วเดี๋ยวรอผลการ
ตรวจร่างกายแล้วก็ใบรับรองแพทย์จากทางโรงพยาบาลด้วย
เพราะว่าอาการเขาสาหัสมันมีผลกับเรื่องการแจ้งข้อหานะครับท่านผู้ชมครับ
จากนั้นก็ต้องส่งตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอน
เอาน้องดูไว้นะฮะความใจร้อนนะครับ
แทนที่จะได้เรียนตอนนี้ก็เลยต้องถูกดำเนินคดีไปเลย